มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีพอได้อมยิ้มกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะสมัยนี้ดารงดาราเวลาลงรูปนะ
เขาไม่ได้คัดเลือกแค่แบบว่ารูปสวยรูปหล่อกันนะ
แคปชั่นเด็ดโดนก็ต้องมาเหมือนกัน
ไม่งั้นคนไม่กดไลค์เออต้องโดนใจกันด้วยเนี่ย
บอกเลยว่าเจ้าพ่อแคปชั่นนี้
ดิฉันยกให้เลยคนนี้เลยนะ

ไม่รู้วันไปสัญหาแคปชั่นมาจากไหน

แคปชั่นแรกนี่เป็นคนไม่ค่อยหลงทางส่วนใหญ่จะหลง

ภาพนี้นะคุณไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแคปชั่น

ไปหมดทุกอย่าง ดิฉันอยากจะลองดำน้ำลึกลงไป
แฟนเขาเข้ามากดหัวใจรัวกันเลย
แคปชั่นก็เด็ดไม่แพ้หุ่นที่อวดนะ

ต่อความง่วงเป็นสไตล์แต่น่ารักจะตาย
เป็นเราเอง

ยืมขอยืมจดเอาไว้ใช้จดจดจด ได้ก่อนเหมือนกัน
ปิดท้ายอันนี้คุณผู้ชมเด็ดไม่แพ้กัน
แคปชั่นอาจจะหมดแต่รักเราไม่เคยหมดจากหัวใจ
แต่ละแคปชั่นที่หนุ่มเจมส์เขาสัญหาลงมานะคุณบุญนะ
เพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะเลย
รวมไปถึงนางเอกสุดดังค่ะเบลล่ารานีก็มาคอมเมนต์
บอกว่าแหมรัวเป็นกลองเลยนะพระคุณ
รูปไม่เท่าไหร่แต่แคปชั่นเนี่ยได้ใจไปเต็มเลยจ้า

ฝ่ายหญิงส่งเข้าประกวดบ้านน้องชิปปี้ของดิฉันนะคะ

แต่ถ้าพี่ไม่ใส่ใจไม่ปลอดภัยนะบอกไว้ก่อน

ไปใช้
กับฉันที่สุด มีไหมมีไหม ฉันจอง

เป็ดเขาใช้เรียกดักที่รักเขาใช้เรียกเธอ
ว้ายใช่แล้วกราฟกราฟ
ขออีกอันเข้ากับช่วงพอดีเลย
ไวรัสโคโรนาแต่เข้าตาก็ติดเชื้อ
แต่ตอนนี้สงสัยมากกว่าว่าแค่มองหน้าทำไมเข้าตาได้เฉยเลย
บางทีแคปชั่นพวกนี้ก็อย่ายาวเกิน

หนูก็ดื้อของหนูแบบนี้
แต่หนูก็อยากเป็นเด็กดีของพี่เหมือนกันนะ
ปี้จ๋าบอกเลยเธอน่ะมันอ่อยเก่งเหลือเกิน

ต่อไปเดี๋ยวพี่แจ๊กรีนเอาไปยืมบ้างนะคะ

แต่หนูพูดผิดทุกทีเลยพี่

วินปากซอยอะแก๊งแซวปากซอย

มันได้ยิ้มได้ไง ขำดีอะ